วันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์แบบนี้มาเจอกับเราสองคนนะครับผมชนะและพี่ฝนครับ
พูดคุยกับเราด้วยนะคะต้องการกำลังใจ ช่องทางไลน์
เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ส่งข้อความมาคุยกันแล้ว
และคุณผู้ชมตื่นนอนกันหรือยังเนี่ย
เมื่อคืนดูบอลดึกกันใช่ไหมวันนี้ดึกอีกวันหนึ่งนะ
ไอ้ยาวันนี้เนี่ยของเราถ่ายทอดด้วยใช่ไหมคะ
ละครับไทยรัฐทีวีนะฮะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในรอบนี้ด้วยนะ
ใช่แล้ว คืนนี้ครับอังกฤษกับฝรั่งเศสคู่ใหญ่ตีสอง
ติดตามกันแบบชัดกับทางไทยรัฐทีวีด้วยนะ
ครับ ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมกาแฟแก้วใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ ดกกินดกกิน
เลยคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
ไปดูเรื่องนี้ฮะมีลูกค้าหัวร้อนขู่จะยิงคนขายเหตุเพราะว่าตะโกนซื้อข้าวแต่คนขายเขาไม่ได้ยิน
แล้วเรื่องราวจะจบอย่างไรต้องติดตาม
เอาละค่ะใกล้วันเสี่ยงโชคแล้วนะคะนี่ฝนเลยจะพาไปกราบหลวงพ่อกวยพร้อมกับเปิดฝาเสี่ยงดวง
จะได้เลขอะไรต้องติดตามจ้า
เหตุระทึกครับคุณผู้ชมรถเก๋งจะเลี้ยวเข้าปั๊มตัดหน้ารถตู้ส่งนักเรียน
งานนี้ประสานงานกันแบบจังๆเรื่องราวจะจบลงแบบไหนเดี๋ยวมาตามตอบกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมไม่ต้องรอช้าติดตามกันเลยนะครับมาเรื่องนี้กันหน่อย
หนุ่มสิบเก้าคนหนึ่งก็ยังเป็นเด็กและเยาวชน
ขับรถเก๋งจะไปรับน้องสาวที่โรงเรียนแต่ก่อนจะถึงโรงเรียนเหมือนกับว่าไปมีเรื่องมีราวขับปาดหน้าไปมากับใครบางคน

คือเรื่องของเรื่องคนนั้นนั่นน่ะเป็นผู้ใหญ่นะอายุ สามสิบกว่า ตามมาต่อยตามมาเอาเรื่องเด็กสิบเก้าถึงในโรงเรียนเลยครับ อืม ค่ะ

แล้วพี่เบียดเอาดิเอาดิเอาดิเอาดิเอาดิ
เอามา เอามา เอามา

ออกมา
โอ้โห
โอ้โหรัวหมัดไม่ยั้งเลยคุณตาม
ใช่แล้วล่ะครับพี่ฝนฮะดูวิ่งมาวิ่งมานี่
นี่ ตั้งใจเลยนะ

มาดิอีกคนบอกเอาเอาเอาเอาดิโอ้โหแล้วต่อยอย่างนี้เลยครับ
ไม่ทันได้นับหรอกครับว่ากี่หมัดแต่ใส่เข้าไปเต็ม
คนที่ต่อยเนี่ยอายุสามสิบกว่านะส่วนคนที่อยู่ในรถ
ยังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบเก้าเท่านั้นเองฮะ อืม
เนี่ยฮะเหตุมันเกิดในโรงเรียนแบบนี้สักประมาณห้าโมงเย็นอะ
ช่วงนั้นเด็กนักเรียนเขาเลิกเรียนแล้ว กำลังเล่นกีฬา ใช่แล้วค่ะ
แล้วโอ้โหดูสิฮะหลายคนต้องหยุดเล่นกีฬาเพื่อ
มาห้ามปรามชายคนนี้ฮะเหตุมันเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเรียกว่าสาวหมัดใส่กันไม่ยั้ง ผู้บาดเจ็บก่อนเลย
ไปดูกันหน่อยอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะฮะ
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาเนี่ยขับรถเก๋งไปรับน้องสาวที่โรงเรียน ระหว่างทางก่อนถึงโรงเรียนอนุภา ค่ะ
มองหน้ากันแล้วตัวเด็กสิบเก้าที่บาดเจ็บบอกว่าคู่กรณีเนี่ยตะโกนด่าเขานะค่ะ
ส่วนเด็กสิบเก้าที่ขับรถมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ตอบโต้ด้วยแหละ
เขาก็ยอมรับแต่เขาไม่ได้ด่าอะไรเขาแค่เบิ้ลเครื่อง อะ อ่า
เท่านั้นแหละตอนแรกก็คิดว่าจะจบ เนี่ยตอนที่เขาขับเข้ามาในโรงเรียนแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าคู่กรณีตามมาเลยครับ น่าจะขับรถตาม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนแต่สุดท้ายวิ่งปรีเข้ามาเลยฮะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามภาพวงจรปิดที่เห็นก็คือชกแบบไม่หยุดนี่ได้ยินเสียงไหม
ตอนที่เขาก่อเหตุนะด้วยความที่ว่าเด็กสิบเก้าคนที่เขาขับรถเก๋งมา
เขาเปิดกระจกเอาไว้ไง นั่นแหละฮะสุดท้ายก็ลงไม้ลงมืออย่างนี้ ค่ะ อ่า
ไปถามพ่อของผู้เสียหายกันบ้างนะฮะ
นายดุรยางนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุตัวเขาผู้เป็นพ่อ
ลูกชายวัยสิบเก้าได้รับบาดเจ็บตัวพ่อนอนไม่หลับเลย
สงสารลูกจับใจเพราะดูสิ ลูกก็บาดเจ็บนะ

เนี่ยฮะทั้งปากทั้งตามีรอยฟกช้ำดำเขียวแบบนี้
ตัวคุณพ่อถามเลยนะครับว่าทำแบบนี้ทำไม
ทำไมต้องต่อยลูกชายเขาด้วยไปโกรธอะไรกันขนาดนั้น
แค่เรื่องราวบนท้องถนนแบบนี้น่ะเหรอ

ไปลองฟังเสียงคุณพ่อเขาพูดหน่อยฮะ อย่าเก่งแต่กับเด็กครับ กับผู้ใหญ่ดีกว่า มากับผู้ใหญ่เนี่ยท้าเลยมา ไม่ได้ผมไม่ได้ว่านี่นะ แต่คุณน่ะ ถามว่าวันนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งอยู่นั่นน่ะคุณจะกล้าไหมไม่ใช่เด็กอะแต่นี่คุณไปตีเด็กอะโอ้ย คุณเสียศักดิ์ศรีครับอย่างนั้น
ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ก็ต้องเข้าใจในมุมของตัวของคุณพ่อเด็กที่เขาได้รับบาดเจ็บขณะเดียวกัน

คนที่เขาก่อเหตุมีอะไรอยากจะชี้แจงว่าทำไมต้องไปก่อเหตุแบบนั้น
ก็ติดต่อมาทางไทยรัฐทีวีของเราได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะก็มาชี้แจงกันได้ในมุมของตัวเองนะคะ

วัยรุ่นค่ะอันนี้เราก็อ่านข่าวแบบนี้กันหลายหลายทีแล้วนะคะ

เล่าข่าวแบบนี้บ่อยลุงลุงชนะเครียดนะ ลุงชนะเครียดแล้ว
มีวัยรุ่นนับสิบค่ะถืออาวุธครบมือเลยเข้ามาในเขตชุมชน
ก่อนที่จะคว่างปลาระเบิดปิงปองโยนใส่กัน
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นตระหนกตกใจแล้วต่างผวา

ไปเดี๋ยวลงเลย เลย อย่าอย่า เลยมึง เนี่ยค่ะนี่คือเป็นคลิปเอ่อจากเอ่อ
ชาวบ้านที่ถ่ายไว้นะคะ ซึ่งเขานำมาโพสต์ลงโซเชียล
จะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นสิบคนเลยนะ
ขี่จักรยานยนต์แบบแต่งซิ่งท่อดังเบิ้ลเครื่องมาตลอดทางเลย
จอดรวมตัวกันบนถนนบริเวณข้างคอนโดมิเนียม
ซอยเขาน้อยตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
รปภของ หมู่บ้าน ข้างๆเนี่ยเขาเล่านะบอกว่า มันอาจเป็นถือคนว่าคน
บางคันซ้อนถึงสี่คนนะแต่ละคนนี้ถืออาวุธครบมือ
มีดยาวไม้อะไรอย่างเงี้ยวิ่งไล่ฟันกันไปมาอย่างสนุกสนาน

เนี่ยคือเขาเล่าแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยใช้อาวุธแบบบางอย่างขว้างไปด้วย เออ
แบบเกิดเสียงระเบิดแบบเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจะเป็นระเบิดปิงปองหรือเปล่า
การว่าจะเป็นแบบนั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนั้น
จนตัวเองแล้วก็ชาวบ้านเขาต้องหมอบลงเพราะว่ากลัวโดนลูกหลง
ก่อนที่จะรีบนะคะโทรแจ้งตำรวจสพหนองปลือเนี่ยมาตรวจสอบ
แต่พอมาถึงตำรวจแล้วยังไงรู้ไหมคะ

หลบหนีหายไปแล้วรอปภก็เลยบอกอีกว่าบริเวณนี้
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวกันบ่อยมาก
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุยิงกันแล้วก็กระสุนเนี่ย พุ่งเข้ามาในป้อมด้วย นี่
พี่ฝน ที่ร ปภเขาชี้ให้ดูเลยนี่รู นี้เนี่ย่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมใช่ใช
ยิงกันจนกระสุนทะลุเข้ามาในกระจกในป้อมแบบนี้
ก็เลยอยากจะแบบฝากค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อย
แล้วก็ช่วยมาตักเตือนให้หยุดหน่อยเพราะชาวบ้านเนี่ย
แขวนอยู่บนเส้นได้ชีวิตน่ะไม่รู้ว่าลูกกระสุนนี้จะแบบลูกหลงมาโดนตัวเองเมื่อไหร่
ลองคิดตามนะพี่ฝนเป็นรอปภนั่งเฝ้ายามกลางค่ำกลางคืน
อยู่มีลูกกระสุนทะลุกระจกมาอย่างนี้
ใช่ ยังเคราะห์ดีไม่โดนตัวเขาเข้าอะ ถูกต้องซึ่งรปภก็อาวุธก็จะไม่มีปืนหรอกเนาะ
ก็จะเป็นกระบองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็นะคะเจ้าหน้าที่ก็แวะมาดูสักนิดนึง
วดขันซะหน่อย คุณผู้ชมมาเรื่องนี้กันบ้างมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งคงจะอยากซื้อข้าว
แต่ไม่ยอมลงมาจากรถจอดอยู่ข้างทางก็เปิดกระจกแล้วก็สั่งคนขายเอา
แต่ด้วยความที่ว่ามันอาจจะอยู่ไกลมั้งสั่งไปแล้วคนขายไม่ได้ยิน
สุดท้ายคนที่เขาอยู่ในรถที่มาเป็นลูกค้าเนี่ยลงไปหาเรื่องคนขายซะอย่างนั้นนะครับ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
ดีก็อาจจะไม่ได้ยินแต่สุดท้ายนะครับดูเหมือนว่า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
ดค่ะแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา ซึ่งครูสาวคนนี้อายุ สามสิบสอง ปีค่ะเขานำภาพนี้ค่ะ มาร้องกับสื่อมวลชน โอ้โฮครับ
ในคลิปนี้จะเห็นรถยนต์คันสีดำนี้นะคะของผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยขับเข้าไปจอดในห้องเลย
จากนั้นไม่นานนะคะครูสาวก็วิ่งหนีออกมา
แล้วก็มีการฉุดกระชากลากถูกันที่หน้าห้องอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะ
ก่อนที่ครูสาวนี่แบบจะรีบเดินออกจากโรงแรมมา
เหตุเกิดมันวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
คุณครูคนนี้เล่าว่าเธอเป็นคนเชียงรายค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยย้ายมาสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยานะคะ
ต่อมาวันที่สองเลยก็แค่สองวัน
ไม่กี่วันเอง อ่าสองวันค่ะช่วงสิบโมงเช้า
ครูรุ่นน้องผู้ชายเนี่ยขึ้นมาบอกว่าผอให้ไปข้างนอกด้วย
น่าจะพาไปไหว้พระพร้อมกับเร่งให้ลงไปเร็วๆด้วยนะ
เพราะว่าผอเนี่ยจอดรถ รอที่หน้าอาคาร ติดตรงนี้บอ กว่า อ่า
เธอก็เลยรีบลงไปค่ะแต่พอลงไปปุ๊บก็ไม่เจอครูคนอื่น
ผอก็บอกว่าอุ๊ยครูคนอื่นเขาติดภารกิจไปด้วยไม่ได้แล้ว
ก็เลยไปกันสองคน อันนี้ตอน ตอนที่เดินลงมานะ ก็เลยไปกันสองคนอ่า
ใช่ค่ะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรอะเนาะเพราะเป็นกลางวัน
พอก็จะพาไปกินข้าวโดยทั่วไปก็ปกติจนเที่ยงกว่า
เธอก็บอกว่าจะกลับโรงเรียนแล้วเพราะว่ามีสอนต่อ

ระหว่างทางกลับผอพาเลี้ยวเข้าม่านรูดค่ะ
เธอก็ตกใจสิแล้วก็พยายามขอร้องให้หยุด
แต่พอไม่สนใจค่ะขับรถเข้าไปในห้องเลยในในม่านรูดเลย
แล้วก็พยายามจะลากเธอลงจากรถแต่เธอไม่ยอมสักพัก
ผอทำไงรู้ไหม อันนี้ผู้คุณครูสาวบอกนะ ผอรูดซิปกางเกงตัวเองลง ทำยังไงครับ เออ
เธอก็เลยรีบคว้ากระเป๋าแล้วก็มือถือวิ่งออกมา
ออกมาข้างนอกอย่างที่เห็นในภาพนะเธอก็วิ่ง
พอวิ่งตามมาแย่งกระเป๋า เธอก็พยายามดึงกระเป๋าสุดท้ายก็ทิ้งค่ะ อืม
ไม่เอาแล้วกระเป๋าเดินออกมาแล้วก็โทรหาน้องชายให้มารับ

เนี่ยหลังจากที่ยื้อยุดกันน่าจะยื้อกระเป๋ารองเท้าอะไรกันอยู่นะคะ
แล้วก็ทอไม่ได้ปุ๊บครูสาวก็เดินออกมาเลย
หลังเกิดเหตุครูสาวก็โทรเล่าให้ครอบครัวฟังก็พ่อ
ตุเนี่ยโทรเข้ามาหาพ่อของเธอพ่อเธอรับสาย ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แทนที่ผอ.เออ ๆ อา จะรู้สึกผิด
แต่พอบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมไม่ผิดไม่ต้องมาข่มขู่
พอพูดอย่างนี้นะทำให้เธอและครอบครัวเนี่ยต้องไปหาพยานแล้วก็หลักฐาน
จากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะไปแจ้งความกับตำรวจ
ซึ่งครูก็บอกอีกว่าหลังจากนั้นนี่ผอก็ปล่อยข่าวลือนะ
บอกว่าเธอเนี่ยสมยอมกับเขาบ้างแหละสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องเอาเงินบ้างแหละ
บ้างก็บอกว่าผอเนี่ยส่งเสียเรียนมาจนจบ บ้างก็บอกได้เสียกันมานานแล้ว
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยครูสาวบอกไม่เป็นความจริงตอนนี้เธอห่วงความปลอดภัยของตัวเองมากนะคะ
อยากย้ายกลับไปที่เชียงรายก็ไม่สามารถสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ได้อีกแล้ว
ก็ต้องเข้าใจนะถ้ามันมีข่าวอย่างนี้มาก็คงไม่สะดวกใจ
ใช่ แล้ว ใช่ แล้วค่ะ อะ ท่านผที่จะ สอนต่อที่โรงเรียนแห่งนี้ เอา ทาง ผอ.ว่ายัง ไงบ้างครับ
แล้วก็ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
นั่นคือความฝั่งหนึ่งของทางฝั่งครูสาวผู้ที่ไปแจ้งความเอาไว้

ทางฝั่งผอเขาจะว่าไงเดี๋ยว ตามกันต่อนะครับ อะ ค่ะทีนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเอ่อเอ่อหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะอืมไปที่จังหวัดระยองกันบ้างมีเหตุระทึกเรื่องของอุบัติเหตุมาฝากเตือนกันขับ
รถนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนซ้ายขวาจะ เลี้ยวจะยังไงระวังหน่อยฮะไม่งั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบ ค่ะ
นี้ครับ ค่ะ เนี่ยฮะ ชนกันแบบเต็มๆเลยนะครับ โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าประสานงานจริงๆเลยนะคะ
นี่ทางฝั่งรถเก่งนะเหมือนกับบูบี้เลยนะ ค่ะ แล้วรถถอยไปอย่างนั้นเลยอะ
แต่ที่สำคัญฝั่งรถตู้ครับพี่ฝนคุณผู้ชมดูไปด้วยนะ
รถตู้เนี่ยเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนฮะ โอ้รถรถรถโรงเรียนก็ว่าได้
ใช่ฮะแล้วข้างในมีนักเรียนไหมมีครับ ค่ะ
โอ้โหเอาฟังเรื่องนี้กันต่อนะฮะคุณผู้ชมฮะเหตุมันเกิดแถวบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายบางบุตรวังจันทร์ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
จังหวะนั้นตามภาพที่เห็นรถเก๋งเขาก็มาเร็วระดับหนึ่งจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊ม
ขณะเดียวกันรถตู้เขาก็มาความเร็วระดับหนึ่ง

สุดท้ายเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้ชะลอให้กัน

อะในที่เกิดเหตุนะครับเจอกับนายวิเชษ

คนขับรถเก๋งกับนางวันหนังทองอายุ๔๐ปี

รถมันยุบหน้ามันยุบเข้าไปในตัวห้องผู้โดยสาร

กู้ภัยฮะต้องใช้เครื่องตัดทาง
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถ

แล้วก็รีบส่งไปยังโรงพยาบาลก่อนครับ

ด้านในเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้บาดเจ็บด้วยนะ

นักเรียนที่มาด้วยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองครับพี่ฝน

ส่วนทางฝั่งรถเก๋งก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ

เพราะว่าดูจากรถเก่งแล้วเนี่ยก็ยับเยินอยู่ด้วย

ไปสอบถามคนขับรถตู้นายจอมใจนุ่มศรีอายุสี่สิบแปดปี
บอกว่าเขาขับรถรับนักเรียนมาจากระยองนะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยจู่ก็เห็นรถเก๋งมันเลี้ยวมานะ
ทีนั้นไม่ทันได้แน่ใจว่าจะเลี้ยวหรือจะยังไง

ไม่แน่ใจเพราะคิดว่าบางทีอาจจะแซงก็ได้ค่ะ
สุดท้ายฮะเบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปเต็มฮะ
และอย่างที่บอกมีนักเรียนอยู่ข้างในใช่ไหม
มีนักเรียนชายหนึ่งรายนักเรียนหญิงอีกหนึ่งราย

อุ้ยเด็กน้อย โดยสารมาด้วย
จังหวะชนยังเคราะห์ดีแค่หัวขมัม

รายละเอียดเรื่องนี้เดี๋ยวทางตำรวจสภบ้านค่าย
จะสอบสวนอีกครั้งก่อนที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
จริงอย่างนี้ต้องยอมกันบ้างนะคะ
อืม อ่าพักจากความแบบว่าระทึกไปดูสิ่งดีๆกันหน่อยนะคะ

เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปขอโชคขอลาบกับหลวงพ่อกลวยนะคะ

ฝนไปร้องเพลงถวายเสียงให้กับท่าน ในซิงเกิลใหม่ล่าสุด อ๋อ
นางเอกก็มีน้ำตาของพี่ฝนเอง
ใช่ค่ะก็ไปร้องเพลงถวายท่านแล้วก็มีถวายเครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็มีตัวดีมาฝาก

ตัวดีๆมาฝากด้วยอะเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
ในจอมายาเล่นบทน้ำตาคือการแสดง แต่ในโลกความจริงพลิกแพลงคล้ายแสดงเพราะเศร้าเหมือนกัน
พระพรหมพันเสก ยื่นบทนางเอกให้ฉัน
คืนขมตรอมตรมทุกวัน เนิ่นนานที่จมน้ำตา

เป็นไงคะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก

เป็นการเป็นร้องถวายเสียงของพี่ฝนธนสุนทรนะคะ
ซึ่ง พี่ฝนไปไปร้องถวายเสียงนี้เป็นวัดที่สี่แล้ว

ที่สี่แล้วเพราะว่าตั้งใจไปสี่วัดนะคะ
ก็จะมีวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะคะ
แล้วก็มีวัดกาหลงหลวงพ่อสุดนะคะ
แล้วก็มีวัดจุกเชอหลวงพ่อช้าง
แล้วก็มีวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวย แต่ละวัดนี่คือดังๆแล้วก็ ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละวัด
ซึ่งในวันนั้นน่ะนะคะก็คือว่าฝนได้นำเพลงของฝนไปทำ

เพราะในความเชื่อส่วนบุคคลของฝนเองนะคะ
ฝนเชื่อว่าชาติที่แล้วอันนี้เป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ชาติที่แล้วฝนเคยเกิดเป็นหมาของท่าน

มันทำให้เราแบบมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาจู นให้เรารู้สึกว่าว่าเป็น แบบนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เรารู้สึก อืม ครับ
ซึ่งเราก็มองว่าเรารู้สึกผูกพันแล้วมาไปกราบท่านครั้งแรกก็คือแบบร้องไห้แบบดีใจอย่างบอกไม่ถูก
มันเหมือนหมาได้กลับมาเห็นเจ้าของได้กลับมาเจอเจ้าของ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะซึ่งเราก็แบบว่าเออก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
นอกเหนือจากไป ร้องเพลงไปกราบไหว้พระท่านแล้วเนี่ ยพี่ฝนยังทำอะไรอีก อ่า ใช่
ก็ไปเปิด เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง เพราะว่าเนี่ยส่วนใหญ่เขามีความเชื่อว่าจะต้องเอาเครื่องดื่มชูกำลังไปถวายท่าน
ถูกต้องค่ะ แล้วเปิดแล้วยังไง
เปิดก็ได้ตัวเลขตามที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอดูหน่อย จะไม่อยากพูดอะถ้าพูดเดี๋ยวมันจะเคลื่อน
มีเสียงไหมมีเสียง ไหม มีมีไปลองฟังดูฮะ
แปดศูนย์เก้า แต่จะบอกจะบอกว่าเป็นเบอร์เดียวกันกับที่ไปไปเขย่าซิ่วที่วัดทับกระดานพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ตัวเดียวกัน ได้ตัวเดียวกัน อืมเอาไปฝากแฟนๆตัวเดียวกันเลยครับ เนี่ยค่ะก็คือว่าก่อนหน้านี้พี่ฝนก็ไปร้องเพลงให้พี่พึ่งฟังแล้วด้วย
แล้วก็ไปเขย่าติ้ว ได้ตัวนี้ ได้หมายเลขตรงกัน จากอีกที่หนึ่ง ก็เลย จากอีกที่หนึ่ง โอ้
หน้าคือ หกหรือเปล่าฮะหรือว่าแปด แปดเนอะ แปดค่ะ
เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์แปด
แต่ว่าไปของพี่พึ่งหนึ่งศูนย์แปด อะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมเราไม่ได้มาบงมาใบ้อะไรทั้งนั้นนะ
ไม่ เป็นบรรยากาศและเป็นความเชื่อของพี่ฝนธนสุนทรเขาแต่
ยังไงมีโอกาสถ้าลองไปที่วัดนี้
ไปค่ะไปกราบไหว้เราจะได้พลังกลับมา
เราจะได้พลังบวกกลับมานะคะเราก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเถอะค่ะไปไหว้พระที่ไหนก็ได้
ใกล้บ้านคุณก็ได้ไปด้วยศรัทธาไปด้วยใจ
แล้วก็สิ่งที่ดีในเมื่อใจที่เราบริสุทธิ์

ไปลองกันดูนะคุณผู้ชมนะ
ไปดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่าหลายคนเป็นกังวลเพราะโควิดสิบ
เอาจริงนะมันก็เริ่มกลับมาระบาดอีกแล้ว
คือมันก็มีเวฟเวฟที่ผมบอกก็คือคลื่น
คลื่นที่ว่าบอกถึงจำนวนผู้ที่ติดโควิดตอนนี้มันก็เริ่มสูงขึ้นมา
ในระดับที่น่าเป็นกังวลหลายคนก็เลยเป็นกังวลต่อว่า
บางคนเป็นโควิดมาแล้วแล้วก็คิดว่าเป็นแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอีก
มันเป็นได้นะ เป็นซ้ำได้
แล้วถ้าเป็นซ้ำอาการมันจะรุนแรงหรือไม่ไปติดตามเรื่องนี้หน่อย

คุณผู้ชมนะครับจากข้อมูลเนี่ยก็พบว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถมันติดซ้ำได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับเรียกได้ ว่าเธอมาทำให้ละ เหมือนไข้หวัดหรือเปล่า ค่ะ
ลายจนติดโควิดแล้วติดอีก อ้าวแม้ว่าการติดเชื้อครั้งแรกจะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทาน
หลายคนเชื่อแบบนั้น แต่เวลาผ่านไปคุณผู้ชมไอ้ภูมินั้นน่ะมันอาจจะค่อยๆลดลง ค่ะ
ตามแล้วแต่สุขภาพของเราแล้วยิ่งถ้ามันมาเจอกับสายพันธุโอมิคอน
บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า หรือ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า
โอ้โหทำไมมันหลายจุดอย่างนี้
เยอะแยะเต็มไปหมดไอ้พวกที่แบบว่ากลายพงกลายพันธุ์นะพี่ฝน
แล้วถึงแม้ว่าคุณจะฉีดวัคซีนมาครบโดสแล้วก็ตาม
ก็มีโอกาสเป็นได้อีกนะ
แล้วเขาบอกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้คนติดโควิดซ้ำคืออะไร
อย่างแรกครับเกิดจากการที่เชื้อโควิด
มันหลบซ่อนอยู่ในร่างกายตั้งแต่การติดเชื้อครั้งแรก
หลบอยู่ตรงไหนทำไมไม่บอกจะได้ไปเอามันออก

ไม่รู้หรอกครับแต่พอไปหลบอยู่เนี่ยมันจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อ
ร่างกายของเราอ่อนแอ ภูมิตกภูมิ ลดนั่นเอง อา ค่ะ
อย่างที่สองครับเกิดจากการติดเชื้อโควิดที่กลายพันธุ์
ทำให้ภูมิคุ้มกันที่มีไม่สามารถรับมือกับสายพันธุ

ก็อย่างที่บอกเคยติดมีวัคซีนธรรมชาติ
คือโควิดสายพันธุ์นั้นแต่ตอนนี้มันมีสายพันธุ์ใหม่มา

เขาพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะก็ถูกต้องครับพี่ฝนก็อาจจะติดอีกได้อย่างที่สามครับมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันอันเนี้ยให้มาร์กดอกจันใหญ่ๆไว้เลย เพราะว่าเรื่องของภูมิคุ้มกันนี่แหละสำคัญที่สุดไม่ว่า ถ้าคุณจะเจอสายพันธุ์ไหนแต่ถ้าภูมิคุ้มกัน ค่ะ ค่ะ
คุณดีโอกาสที่คุณจะติดก็น้อยลง
อย่างที่สี่ครับวัคซีนไม่ครบโดส

บางคนฉีดมาเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม

แต่ถ้าเกิดว่าไปได้เข็มสี่เข็มห้า

แล้ว สามารถต่อสู้กับไอ้สายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ได้ ค่ะ
ก็จะลดโอกาสที่คุณจะติดโควิดได้นะครับ
อย่างที่ห้าฮะไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยง

เพราะว่าในช่วงปีใหม่มันจะมีการรวมตัวกันในหลายที่

รถประจำทางที่ต้องไปกันหลายคน
มันอาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้คุณนั้น
เป็นโควิดได้นั่นเองนะครับ
แล้วคำถามคือว่าถ้าเป็นโควิด

บอกว่าการติดเชื้อซ้ำในบางคนอาจจะเสี่ยง
ที่มีอาการรุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะพี่ฝนนะ
บางคนอาจจะพบว่าปวดศีรษะ

และยังเสี่ยงที่จะเกิดอาการลองโควิด
เขาว่ากันว่าอาการที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย

สำหรับคนที่เป็นโควิดซ้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต่อสู้กับเขาได้
ต้านทานกับเขาได้คือภูมิคุ้มกันของเราเอง
ดังนั้นทานอาหารที่ดีมีประโยชน์
ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆด้วย
อย่าไปใกล้ชิดคนอื่นให้มากนะคะ

เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง
ถ้าหน้ากากอนามัยพร้อมที่จะใส่ไม่ได้ลำบากเกินไป

บางทีเจอดารานี่ขอดาราแบบถอดแมสถ่ายรูปหน่อย
ดาราโก้เนี่ยตัวอันตรายเลยนะ
ดาราเนี่ยตัวอันตรายเลย
แต่เข้าใกล้พี่ฝนได้นะพี่ฝนไม่ได้อันตรายอย่างนั้น

ยินดีถ่ายรูปค่ะแต่ว่าต้องใส่แมสเพื่อความปลอดภัย
นะคะ มาเรื่องข่าวปลอมกันหน่อยเรื่องของพายุลูกใหม่ล่ะ
มีช่วงนี้แบบว่าแบบโซเชียลไง
คนก็ชอบแชร์นู่นนี่นั่นกันเยอะแยะมากมาย
แล้วก็จะมีบอกว่าพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่

จะส่งผลกระทบกับคนไทยนะชาวไทยทั้งสี่ภาคทั่วประเทศ
มันจริงหรือเปล่า อ้าวจริงหรือเท็จยังไงไปดูกันค่ะ
นี่นะคะจากกรณีนี้นะคะมีคนหลายคนเลยแชร์ข่าวเกี่ยวกับ
การจะมีพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่ ที่มีความเร็วลมที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เตรียมเข้าไทยแล้วแล้วก็จะส่งผลกระทบกับทั้งสี่ภาคของประเทศไทยอย่างรุนแรง
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ก็เลยตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็บอกว่า
ข่าวทั้งหมดเป็นข้อมูลเท็จนะจ๊ะ
ข่าวปลอม ข่าวปลอมนะอย่าไปเชื่อค่ะ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาได้ชี้แจงค่ะว่า
ถ้าหากว่ามีพายุเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบต่อประเทศไทยเนี่ย
กรมอุตุนิยมวิทยาก็จะแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสามวัน

ทางกรมจะแจ้งเองเลยไม่ต้องไปแชร์นะคะ อืม
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้แล้วก็เตรียมตัวหลบหนีได้ทันเวลา
แต่อากาศในอนาคตข้างหน้าสักวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นี่จะเป็นยังไงฮะ
นะคะธันวาคมนี้มวลอากาศนี้จะเย็นกำลัง
เขาเรียกว่าเย็นกำลังปานกลาง
แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง
แล้วก็มีลมแรงมีฝนเล็กน้อยนะคะในบางแห่งเท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวกรมอุตุนิยมวิทยาเขาจะออกมาแจ้งเองนะคะ
เท่าที่ผมไปดูข้อมูลมานะเปิดดูในเน็ตนะเห็นเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าพี่ฝน
อุณหภูมิจะลดลงพูดง่ายเราจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในหน้าหนาวสัปดาห์หน้า
จริงหรือเปล่า อย่าอย่าหลอกแด้นะวิอ่าไม่หลอกเขานะหลอกให้เขาเอาเสื้อกันหนาวมาปัดฝุ่นบางคนถามอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวรอดูจะหนาวจริงหรือเปล่าสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้านะคะ
โอเคค่ะไปต่อกันที่ไหนดีคะ
ประจวบฮะที่นั่นมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างว่าเขาน่ะเป็นอดีตทหาร
แต่ยังไงล่ะทำไมถึงมาอ้างอย่างนั้นเพราะว่าไปเจอกับเจ้าหน้าที่
แล้วด้วยความที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องลงพื้นที่ไปเพราะว่ามีคนมาแจ้งว่าชายคนนี้
ที่อ้างว่าเป็นทหารเนี่ยเมาแอเลย
พันโทปฏิวัติมีเบียร์ มีเบียร์ พันโทปฏิวัติ มีเบียร์เป็นอาหารแล้ว เย็น โอ้ อยู่สังกัดไหนอะ ค่าย
รัฐ ปราณบุรี ไปเดินถามตรงไหนก็ได้ อ๋อ
แล้วมาปฏิบัติราชการอะไรตอนนี้
นี่
ผมขออนุญาตชื่นชมทีมงานก่อนเดี๋ยวเป็นไปได้
ทีมงานผมขออนุญาตจริงเปิดเสียงอีกสักรอบ

ว่าคุณฟังคนคนนี้พูดเนี่ย
รู้ได้ไงว่าพูดอะไรเอาฟังไปพร้อมกันนะ
พันโทปฏิวัติ มีเบียร์ มีเบียร์

ไอ้ท่อนนี้คุณรู้ได้ไงว่าชนะรัฐปานบุรี
คุณโคตรเก่งเลยผมบอกให้
ที่นั่นก็ต้องมีชื่อค่ายนี้หรือเปล่าคะ

ชายคนนี้ท่าทางไม่ค่อยจะดีเลยครับ
เมาแอเสื้อไม่ใส่มีแต่กางเกงขาสั้น

ที่ชาวบ้านเขาต้องแจ้งเพราะเขากลัวจะเป็นอันตราย
เพราะเขาไม่รู้ว่าชายคนนี้มาในสภาพแบบนี้

สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาใช้ความเร็ว

เกิดว่าไปเจออุบัติเหตุเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่

รถจักรยานตะแคงข้างอยู่ข้างกายแกน่ะพอ
ดูดูนะเห็นไหมนอนแอ้งแม้งอยู่อย่างนี้
อันนั้นเขาล้มให้ดูหรือเปล่า
ก็คงจะปั่นจักรยานต่อไม่ไหวไง
ทางกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรีก็ไปตรวจสอบ
เอางี้ละกันสรุปยังไม่ได้ชนยังไง
แต่เหมือนกับว่าเมาแล้วขับต่อไม่ไหว
กู้ภัยไปคุยก็บอกว่าแกน่ะเป็นทหารเก่าเป็นระดับพันโทนะ

แล้วแกบอกว่ามาเพราะมีภารกิจ
นี่ปลอมตัวมานี่แกล้งเมา

โอ้โหแต่มาเต็มคาราเบลนี่ไม่น่าจะปลอมแล้ว

ถ้าแบบนี้น่าจะแทรกซึมเข้าไปได้ง่ายนะคะ
ปลอมตัวขนาดนี้ ก็คงจะปลอมซะเนียนจริงเลยล่ะ
กู้ภัยคาดว่านายปฏิวัติเนี่ยน่าจะเมาแล้ว
ก็เกลี้ยกล่อมเนอะให้ขึ้นรถของกู้ภัย
แล้วนำตัวไปส่งที่สพกุยบุรีก่อน
สงบสติอารมณ์เดี๋ยวหายเมา
เดี๋ยวคุยกันต่อว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แล้วกู้ภัยใจดีจะพาไปส่งถึงที่บ้านเลยครับ
น่ารักนะดูไปดูมาก็แบบว่าสงสารเจ้าหน้าที่เหมือนกันเนาะ
ที่เขาต้องรับมือกับว่าในหลายสถานการณ์นะคะ
อะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวพี่ฝน
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ จ้า มา มามามามามามาสนุกกันต่อค่ะ มาสนุกในเบรกนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูความน่ารักของเด็กๆน้องๆหนูๆคู่หูคู่ซีเขาเล่นกัน แกล้งกันโอ้ย แกล้งกันแบบเต็มคาราเบลเลย จะน่ารักกันยังไงจะแกล้งกันแบบ อ่า ค่ะ ไหนแกล้งกันยังไง

หนุ่มคนนี้ค่ะแบบว่าเขาต้องบอกว่าหนุ่มใจสู้ อืม
พอฝึกรอดอเสร็จปุ๊บก็ไปทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งมันตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
เอ้าไปดูค่ะว่าเขามากับสิ่งนี้ที่มันไม่ธรรมดา

ไอ้หนุ่ม ครับ

แสดงโขนที่ไหน ที่ศูนย์วัฒนธรรมครับ

ไม่ได้ชดเชย เออ เวลาลงไม่พอ

โหถ้าแต่งตัวแบบนี้ไปเรียนรอดอก่อนได้ไหม

หรือเจอพอดีไม่มีเวลาเปลี่ยนชุด
แต่ว่าก็คือน่าจะแต่งหน้ามาบนรถนั่นแหละ

เพื่อที่จะมาแสดงโขนที่ศูนย์วัฒนธรรมให้ทัน

เขาเรียกว่าตายในหน้าที่

ต้องมอบให้เขาซึ่งคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาช่วงเช้าเขาไปเรียนรอดอมา

พอดีว่าเวลาเนี่ยมันไม่พอที่จะให้เปลี่ยนเสื้อผ้า
เขาก็เลยแต่งหน้าแต่งตามาแบบนี้แหละ
เพื่อนเห็นเขาก็ตกอกตกใจกันเฮ้ย

เรียกได้ว่าเพิ่งขังไม่เกรงใจควาย
ชื่อว่าบาสวุฒิชัยเจ็ดนะคะ
ถ้าอยากดูอะไรดีๆก็ตามไปดูในช่องเขาได้
ถูกต้องครับพักกันอีกแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ

กลับมาในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องราวสนุกสนานกันหน่อย
เห็นว่ากันว่าสาวเวลาไปเชียร์บอลนี่มันมาก
ไปดูกันเอาตัวรอดของผู้หญิงคนนี้นะคะ
คือเขาชมหนุ่มในสนามไง
แต่ทั้งที่แฟนนุ่มตัวเองก็นั่งอยู่ อ้าว

ก็เขาเห็นเธอใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันน่ะ
สีดำ ก็นั่นมันหล่อเหมือนเธอเลยที่รัก
เขารู้ว่าเธอจมูกโด่งๆตัวเล็กๆผิวขาวๆเธอเลยเนี่ย เออมันก็คล้ายเนี่ยขาวๆอะหล่อๆไอ้ไอ้คนนั้นเนี่ยหล่อๆขาว ใช่เหมือนเธอเด้เลย โอ้โหเขาเรียกว่าแฉเก่งนะเนี่ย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

บ บอลก็ดูกันด้วยนะคืนนี้
อังกฤษฝรั่งเศสไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตีสองบอกนิดนึง

พบกับเราสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ
วันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง แห่งนี้นะคะ
เราจะลากันไปด้วยภาพเต่าเหงา เต่าเหงา เต่าเต่าเต่าเหงา

ก็นี่ถ้าเต่าเหงาจะเดินไปหาแต่เพื่อนแมว

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทาง
ออนไลน์ และอย่าลืมนะครับสามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ